กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน
มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังต้องต่อคิว
ขายจ้าขายหนึ่งแถมหนึ่งจัดโปรพิเศษกันไปเลย
มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังต้องต่อคิวนะครับ
กติกาง่ายๆได้ขนมอร่อยไปทานกันทุกคน
อย่าแซงคิวกันนะครับ เห็นใจเพื่อนๆที่เข้าคิวอยู่กันด้วยนะครับ
น้องๆครับ การต่อคิวเป็นกฎกติกาง่ายๆในการอยู่ร่วมกัน
เพราะการแซงคิวนอกจากจะเป็นการละเมิดสิทธิผู้อื่นแล้ว
ไม่มีใครชอบให้ใครมาแซงคิวเราหรอกครับ
ดังนั้นไม่ว่าจะซื้อขนมอาหารหรือใช้บริการอะไรก็
แล้วแต่แม้เราจะเร่งรีบขนาดไหน

และที่สำคัญคิ้วของเราประโยชน์ของเรา
อย่าปล่อยให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบ

สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย

สนับสนุนโดยกองทุนปปช.